ส่วนคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้คลิปหวิดเกือบอุบัติเหตุนะคะ ขับรถไปแล้วจู่ๆรถเฉไปทางซ้ายเกือบตกไหลทางแล้ว สติมาสะบัดกลับมาได้ คุณผู้ชมคิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคะ?
เหตุการณ์เกิดตีหนึ่ง สามกรกฎาคมคิดว่าเกิดจากอะไร
ผมว่าหลับในอะ อ่าก็บอกหลับในพี่บุ๊คคิดว่าอะไรคะ โอ้โหเมาอะไรหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ทั้งคู่ค่ะ
เจ้าของคลิปตอบเองนะคะ ตอบเองเลยบอกว่าแค่ก้ม ครับ
เก็บของแป๊บเดียว ก้มเก็บของแป๊บเดียวแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะ ยังเอารถกลับมาได้นะคะ ปลอดภัยทั้งรถทั้งคนเขาบอกว่าถือได้ว่าเป็นบทเรียนคราวหน้าจะไม่ประมาทแบบนี้อีกโอ้โฮ ครับ
แล้วลักษณะคืออยากให้เป็นอุทหรณ์กับคนอื่นด้วยนะขับรถไปอย่าก้มเก็บของเด็ดขาดนะคะกลัวว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ